ตามกันต่อนะคะสำหรับคดีที่ต้องบอกว่าทั้งอุกอาจแล้วก็โหดเหี้ยมจริงๆจากกรณีที่มีคนร้ายสองคน ครับ
ขี่รถประกบนักเรียนช่างอุดนะคะน้องอายุแค่สิบหกปีนะคะ
น้องกำลังจะขี่รถกลับบ้านขี่มาประกบแล้วจ่อยิงน้องสี่นัด
น้องตายคาอกแม่แม่เนี่ยถึงขั้นต้องวิ่งออกมายกมือไหว้แล้วบอกว่า
อย่าอย่าทำลูกแม่แม่ขอร้องอย่าทำลูกแม่แต่สุดท้ายลูกแม่ก็เสียชีวิตนะคะ
ตอนนี้ตำรวจเนี่ยพุ่งเป้าไปสองกลุ่มคือกลุ่มคู่อริเก่ากับกลุ่มต่างสถาบัน
คุณผู้ชมมันมีกล้องวงจรปิดนาทีก่อเหตุด้วยค่ะ
มันน่าจะเหมือนกระสุน กระสุนปืนเขาเรียกกระสุนอะไรนะ
นี่ค่ะเป็นนาทีที่น้องพงศ์นะคะอายุสิบหกปี

วิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งหนึ่งชั้นปีที่สอง
ขี่มอเตอร์ไซค์พุ่งเข้าบ้านของตัวเองแล้วก็ล้มคว่ำลงไปเนี่ยค่ะ
ตอนแรกเหมือนน้องเขายังมีแรงนะถอดหมวกกันน็อกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมิ้น
แต่เลือดอาบแล้วอะค่ะเนี่ยน้องยังมีความยังขยับตัวอยู่
แม่ก็วิ่งออกมาบอกแม่ขอร้องอย่าทำลูกแม่แม่ขอร้อง
เพราะว่าคนก่อเหตุเนี่ยเหมือนลงจากรถมาทำท่าจะเจาะยิงซ้ำ
แม่ต้องวิ่งออกมาขอร้องแบบนี้แล้วตะโกนไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
แล้วเรียกกู้ภัยมาแต่น้องคือนอนนิ่งไปแล้วอะค่ะ
เรียกว่าทำทุกวิถีทางนะคะที่จะยื้อชีวิตน้องไว้
หลังจากนั้นก็คือรีบนำรถขึ้นรถกู้ชีพเพื่อจะไปส่งโรงพยาบาล
คุณแม่ก็ขึ้นรถไปด้วยค่ะแต่อาการน้องสาหัสจริง
เพราะว่าน้องเนี่ยโดนยิงเข้าจุดสำคัญทั้งนั้นเลย
เข้าอกข้างซ้ายหนึ่งนัดเอวหนึ่งนัดหลังอีกหนึ่งนัด
น้องตายคาอกแม่บนรถโรงพยาบาลเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้สดร้อนเลยตอนบ่ายสองโมงนะคะ
จะได้มาตรงบริเวณกลางซอยรามคำแหงห้าสิบแปด
ที่น้องจะขี่รถกลับบ้านนี่คนตายขี่รถผ่านกล้องไปแล้วเพื่อกลับบ้าน

ใส่ชุดเหมือนชุดหมีสีออกฟ้าฟ้า

ขี่มานี่คือบ่ายสองยี่สิบเอ็ดนาทีค่ะ

ขี่แบบเร่งเครื่องประกบ

น้องคนตายน้องกำลังจะถึงบ้านอยู่แล้วนี่จังหวะจะถึงบ้านขี่เร่งมาเห็นไหมคะ

นัดค่ะแล้วลงมาเห็นไหมคะจะยิงซ้ำ
ซึ่งเป็นจังหวะที่แม่ออกมาจากบ้านแล้วพอดีตอนนั้นที่เราเห็นตอนแรก
ใช่ค่ะ ได้ยินเสียงแม่ใช่ไหมคะ

เนี่ยค่ะ น้องล้มแล้วเนี่ย

ที่เดินลงมาจะยิงซ้ำแล้วแม่วิ่งออกมาค่ะ

หลังจากนั้นคนร้ายก่อเหตุเสร็จเห็นไหมคะวนรถกลับเห็นไหม
แล้วขี่ย้อนกลับไปทางปากซอยหลบหนีค่ะซึ่งวงจรปิดมุมกลางซอยอะ
ก็จะเห็นคนร้ายขี่ออกไปตอนบ่ายสองโมงยี่สิบเอ็ดนาทีสี่สิบสี่วินาทีเอาจริงๆนะคะ
เวลาการก่อเหตุไม่ถึงหนึ่งนาทีค่ะ
ที่ไปยิงคนจนตายแล้วก็หนีออก ไป นี่ ขี่กลับออกไปแล้วเพื่อจะหนีนะ

วงจรปิดตรงปากซอยนี่จับภาพคนก่อเหตุค่อนข้างชัดเลยคือเห็นรูปภัณฑ์สัน
ฐานชัดเจนมากนี่ค่ะ เห็นไปถึงยี่ห้อรองเท้าเลยอะค่ะ
คือเห็นค่อนข้างชัดอะถ้าเป็นคนรู้จักก็คงจะพอเดาได้อะ
คนนี้ใช่เพื่อนใช่พี่ใช่น้องเราไหมใช่ลูกใช่หลานเราหรือเปล่า
มีข้อมูลมาอีกนะคะว่าจริงคนร้ายนี่ไม่ได้มาดักรอที่ปากทรงปากซอย
เพื่อจะก่อเหตุนะครับ ตามคนตายมาตั้งแต่แยกลำสาลีแล้วค่ะ
ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตอนที่รถจอดติดไฟแดงคุณผู้ชมค่ะ
คนตายกับคนก่อเหตุจอดรถ ไม่ห่างกันเลยดูค่ะเราทำให้ดู
คนตายอยู่ฝั่งขวาฝั่งขวาเห็นไหมครับเห็นคนก่อเหตุไหมคะ
เขียวนั่นคนตายเดี๋ยวตอนนี้บ่ายสองสิบเก้านาทีเองนะ
กำลังจะเข้าบ้าน และอีกสองนาทีคือโดนยิงตาย ใช่ค่ะ
คือตั้งใจไปก่อเหตุหน้าบ้านเขาเลยเหรอเพราะตามมาตั้งแต่แยกแล้วเห็นไหมคะ
แล้วกลางวันแสกแสกอะค่ะ เบื้องต้นเขาบอกว่าเผลอๆเนี่ย
อาจจะตามมาจากวิทยาลัยแล้วหรือเปล่า ดูจากแผนที่นะคะ เหรอครับ
แยกลำสาลีถึงจุดเกิดเหตุก็คือซอยห้าสิบแปดทับสามใช่ไหมคะ ครับ
ระยะทางเนี่ยมันห่างกันมากกว่าสองกิโลเมตร
แปลว่าคนร้ายต้องตามแบบ ประกบเลยอะแต่ว่าน้องคนตายอาจจะไม่รู้ตัว
ครับผมแล้วก็ไปลั่นไกยิงอย่างโหดเยี่ยมเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะ
วันนี้ครับพี่สาวคนโตของผู้ตายครับก็เดินทางไปติดต่อรับศพน้องชาย
ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะฮะไปพร้อมกับญาติญาติและครอบครัวนั่นแหละ
เธอบอกว่าอย่างนี้ครับมิ้นคุณผู้ชม ตอนแรกครอบครัวให้น้ำหนักไปที่
ปัญหาคู่อริเก่า ของน้องชายของน้องพงษ์เนี่ย อ่า
เนื่องจากว่าน้องเพิ่งจะถูกในมิวฟันจน คือเอ็นที่มือเนี่ยขาด
เย็บไปประมาณสามสิบกว่าเข็มเมื่อสิบแปดกรกฎาคม
แต่ว่าต่อมากลุ่มเพื่อนของน้องเนี่ยก็ช่วยกันหาประเด็นก่อเหตุ
จนมารู้ว่าอาจจะมีเรื่องความขัดแย้งสถาบันมาเกี่ยวข้องด้วย
ตอนนี้ก็เลยอยากให้ตำรวจช่วยไขปมให้หน่อย
ทะเลาะกับคู่อริเก่าหรือเปล่าหรือเป็นเพราะปมสถาบันที่มีความขัดแย้งกัน
ตัดภาพไปที่บรรยากาศงานศพนะฮะญาติและครอบครัวนำร่างมาทำพิธีที่วัดบึงทองหลางเขตลาดพร้าว
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า จะสวดห้าคืนแล้วก็เผาเนี่ยสามสิบสิงหา
มีวินาทีที่หลายคนเห็นแล้วก็สุดสงสารฮะ ทันทีที่แม่เห็นร่างของลูกชาย
แม่เข้าไปจับร่างเอาไว้แล้วแม่บอกว่าเมื่อเช้าเพิ่งไปให้ปากคำกับตำรวจ
ตอนแรกแม่ก็คิดว่าเป็นเรื่องคู่อริ แต่พอมารู้ว่าอาจจะมีเรื่องสถาบันเกี่ยวข้องแม่นี่ใจแตกสลายเลย
แม่มีลูกชายคนเดียวแล้วมาโดนยิงโดยที่ไม่ได้มีปัญหากัน
แม่อยากจะถามกลับไปกับคนที่มายิงลูกแม่ว่า มาทำกับลูกแม่ขนาดนี้ทำไม ไม่คิดว่านี้เอง
ทำใจไม่ได้จริงครับให้สัมภาษณ์ไปก็เสียงสั่นร้องไห้
ก่อนหน้านี้ลูกก็เพิ่งพูดกับแม่บอกว่าของขวัญวันเกิดครั้งหน้าเนี่ย
เดือนมกราคมนะฮะต้นปีหน้า อยากจะขอกีต้าสักตัวเป็นของขวัญได้ไหม
ยังไม่ทันได้หาให้เลย ก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
ลูกแม่ผิดเหรอลูกลูกแม่เป็นเด็กเรียนลูกแม่ไม่ได้ไปเข้ากลุ่มกับกับรุ่นพี่หรือว่าอะไรพวกเนี้ย
แล้วทำไมต้องเป็นหนองอะ ใช่ต้องมาทำไมต้องมาโชคร้าย
แล้วแล้วถ้าว่าคุณมีปัญหากับคนคนนั้นหรือว่าอะไรทำไมคุณไม่ ทำไมทำไมต้องมาเลือกน้องอะ
ถ้าว่าเป็นเกี่ยวกับสถาบัน ทั้งไปทั้งกลับน้องใส่เสื้อคุมตลอด
ใส่เสื้อคลุมใส่หมวกกันน็อก น้องเซฟตัวเองตลอดตั้งตั้งแต่ที่น้องไปเรียน
อดีตแฟนสาวของผู้ตายเอาแชทเฟซบุ๊กที่คุยกับผู้ตายครั้งสุดท้ายช่วงประมาณบ่ายสองโมงนะฮะ
ก่อนที่สุดท้ายแล้วผู้ตายจะโดนยิงประมาณบ่ายสองโมงยี่สิบเอ็ดนาทีใช่ไหมครับ
แชทนี้ฮะ ตอนนั้นเนี่ยผู้ตายบอกว่าเลิกละ เป็นช่วงเลิกเรียนพอดี
เธอก็เลยตอบกลับไปว่ากลับดีๆแล้วปกติเขาก็จะตอบกลับมาแต่ครั้งนี้ไม่ตอบจนมารู้อีกทีเขาโดนยิงตายครับ
เธอเสียใจมากคือหลังจากเลิกกันเนี่ยประมาณสักหนึ่งปีก็เพิ่งกลับมาคุยกันใหม่ได้ไม่นานเอง
และอยู่ในช่วงที่กำลังจะตัดสินใจ คือลมพัดหวนไหมจะคบกันอีกรอบไหมหรือยังไง
แต่ก็มาเกิดเหตุด่วนจากไปซะก่อนโอ้โหภาพที่แม่บรรจงก้มหอมมือของลูกตอนที่รดน้ำศพนี่ก็หลายคนบอก
เสียใจมากสงสารมากฮะ บรรยากาศงานศพก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเยาวชนเป็นคนรู้จักเป็นครอบครัวเป็นญาติญาติของผู้ตายนะ
ครับ ทีมข่าวของเราครับคุณเลิฟได้คุยกับเพื่อนร่วมชั้นเรียนของผู้ตายสมมติชื่อนายนนท์ฮะ บอกว่าผู้ตายเนี่ยเขาเป็นเด็กเรียนดีไม่ได้เกเรไม่เคยไปไล่ตีไล่ต่อยกับใครเลยถ้าหากจะมีคู่อริก็คือเมื่อสองเดือนที่แล้วมีเรื่องนัดชกกับเด็กมัธยมที่แฟลตย่านบางกะปิแล้วถูกรุมฟันก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่โดนฟันจนเอ็นมือขาดเย็บไปสามสิบกว่าเข็ม เหตุการณ์นี้ไม่มั่นใจว่าจะเป็นฝีมือกลุ่มเดิมหรือเปล่าแต่เขามองว่าอันนี้มันรุนแรง
เกินไป แรงเกินกว่าที่เด็กมัธยมเนี่ย จะลงมือเองนะฮะคือขี่รถประกบแล้วไล่ยิงอย่างโหดเหี้ยมอุกอาจกลางวันแสกๆดูหลักฐานเด็ดอีกชิ้นหนึ่งฮะ วงจรปิดสิบแปดกรกฎาคมย้อนกลับไปประมาณสองเดือนที่แล้วจะเห็นว่าผู้ตายไปเจอกับกลุ่มของคู่อริเด็กมัธยมเนี่ยสมมติชื่อในนิวนะฮะมากันสิบคนโดยประมาณและถูก

ที่สถาบันเลยครับ มาพร้อมกับประกาศกับอาจารย์บอกว่าจะขอแก้แค้นเป็นไปได้ว่าจะมาก่อเหตุ ยิงเพื่อนของผมเพราะวันนั้นเห็นว่าขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านคนเดียว เป็นการยิงฝากฮะ คือยิงฝาก ขอแก้แค้นอะไม่ใช่คู่อริคู่แค้นโดยตรงก็ยิงฝาอืม กไปฝากแค้นไว้กับคนนี้แต่นี่คุณเอาเขาถึงตายเลยนะเนี่ยโดยที่ไม่รู้จักกับผู้ตายมาก่อนด้วยซ้ำ

โหมัน อันนี้มันเกินไปแล้วนะคะ เนี่ยฮะนี่คือสิ่งที่เพื่อนของผู้ตายเล่าให้ฟังครับ เพื่อนโดนยิงเนี่ยโดนยิงจนเสียชีวิตคาบ้านเนี่ยไปเกี่ยวกับเรื่องที่ไล่ฟันกันมาก่อนไหม ครับพี่
ผมว่านี่ไม่น่าจะเกี่ยวครับพี่เพราะว่ามันเหตุการณ์ร้ายแรงกว่าครับพี่ ผมคิดว่าเพื่อนผมกลับบ้านคนเดียวครับพี่แบบไม่ได้กลับรวมกับใครครับพี่ อ๋อ
ปกติพวกน้องจะเป็นการรวมกลุ่มกันกลับบ้านแหละครับ

ทีมข่าวเราก็ไปบ้านของคู่กรณีเก่าที่เคยมีเรื่องกับคนตายนะคะในพื้นที่แถวบางกะปินี่แหละก็จะไปสอบถามข้อเท็จจริงอะค่ะ
แต่ว่าบ้านของ คู่กรณีเก่าเนี่ย เป็นร้านค้านะคะ ติดป้ายเอาไว้บอกว่าร้านหยุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก สิงหาคมก็เลยไม่ได้เจอใครเลยอะค่ะ
ส่วนกรณีที่มีกลุ่มวัยรุ่นโพสต์สตอรี่เฟซบุ๊กพาดพิงถึงผู้ตายหลังเกิดเหตุคือแชร์ข่าวเหตุการณ์แล้วมีการนี่นี่นี่โพสต์ถ่ายกับปืนเนี่ยนะคะ

ตำรวจตามไปดูแล้วหรือยังคะว่าปืนเยอะขนาดนี้นี่ถูกกฎหมายสักกระบอกหนึ่งบ้างไหม
ไปแล้วนะคะตำรวจสอบประคำถึงบ้านนะคะ
เจ้าของโพสต์ก็ยืนยันว่าไม่ได้ก่อเหตุแล้วก็ไม่รู้จักคนตายด้วยแต่รู้จักรุ่นพี่ของคนตายค่ะ
ส่วนที่โพสต์เนี่ยเพราะว่าถูกรุ่นพี่คนตายด่าทอก่อนก็เลยโพสต์ประชดกลับ
อืม เรื่องปืนเดี๋ยวให้ตำรวจไปตรวจสอบอีกทีนะ
ทางคดีค่ะตำรวจแกะรอยเส้นทางหลบหนีพบวงจรปิดสุดท้าย
ส่วนทะเบียนรถที่ใช้ขี่หลบหนีเนี่ยตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ว่าใครเป็นผู้ครอบครอง
ก่อนที่จะเรียกมาสอบสวนและดำเนินคดีคือวงจรปิดเนี่ย
ชัดแล้วก็เห็นทุกจุดขนาดนี้ ไม่น่าจะใช้เวลานานในการหาตัวคนร้ายนะคะ
อย่าปล่อยให้เนิ่นนานนะฮะทางครอบครัวนี้นี่คือความสูญเสียครั้งใหญ่อีกครั้ง
นี่เป็นลูกชายคนเดียวด้วยเป็นความหวังของครอบครัว